โอ้โหเพิ่งได้ออกงานอีเวนต์นะคะห่างหายไปถึงหกเดือนเต็มค่ะ
พระเอกชื่อดังคนนี้นะคะคุณบอยประกอบค่ะ
ออกงานทีนะคะไม่แพ้น้องแต้วเลยนะคะปาดเหงื่อเลยค่ะ

เรื่องแรกเลยคุณผู้ชมบอยปกรณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็อยู่กับบ้านนะคะใช้เวลากับครอบครัว
หากิจกรรมพอขายเครียดไปค่ะก็แก้เหงาได้บ้างนะคะ
ส่วนเรื่องงานก็มีทางโซเชียลนะคะรีวงรีวิวว่ากันไปค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะสถานการณ์ก็ดีขึ้นก็เริ่มมารับงาน
นะคะเอาดอกันบ้างแล้วล่ะคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นที่ฮือฮาหลายคนอยากรู้

คือน้องเฟย์ไปเที่ยวทะเลแล้วมีคนสงสัยว่าใครถ่ายรูปให้
สรุปแล้วนะคะบอยบอกว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายให้นะคะ

นะคะแต่ว่าจริงไปแล้วก็ไปเจอกับน้องเฟย์ที่คาเฟ่จริงค่ะ
แล้วพอถามอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมหลายคนก็อยากรู้เหมือนกัน
เรื่องน้องเล็กในในทีมเขาอะคุณอาเล็กธีรเดช
ที่มีข่าวกับโบเมลดาเนี่ยนะคะตกลงบอยปกรณ์รู้ข่าวบ้างหรือเปล่า

ใช่นะคะซึ่งงานนี้นะคะเฮียบอยก็ทำหน้าที่เป็นพี่ชายที่แสนดีนะคะ
บอกว่าเอาจริงพี่ถามอเล็กดีกว่านะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะถ้าข่าวลือกลายเป็นเรื่องจริง
ถ้าเขาคบกันจริงบอยก็เชียร์เต็มที่เลยล่ะค่ะไปฟังทั้งหมดหน่อยค่ะ
ฟางเป็นคนถ่ายให้เฟย์ครับไม่ใช่ผม
เขาจะไปที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งแล้วผมมาอยู่แถวนั้น
ก็เลยมีแวะไปเจอกันแป๊บเดียว
มันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงอันนี้ผมก็แบบตอบยากจริงครับ
เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่าอนาคตมันมีอะไรอัปเดตผมก็พูดแน่นอนอยู่แล้ว
ตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่พี่น้องกันจริง
คำถามพวกนี้มันต้องเก็บไว้ถามอเล็ก
ก็ยังไม่ได้เจออะไรแต่ว่าพี่บอยแซวเขาไว้ก่อนไง
เขาไปเจออะไรกันยังไงเมื่อไหร่อะไรพวกนี้
รู้จากทุกคนตามข่าวแล้วครับ
อันนั้นก็เราก็ยินดีด้วยครับผม
กลัวเขาแซงหน้าไหมครับพี่บอยก่อน

อย่าว่าแต่บอยเลยนะคะเราติดตามดูอยู่ก็เชียร์อยู่เหมือนกันนะคู่นี้